คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์บนท้องถนนที่ขอนแก่นค่ะต้องมา
เตือนกันว่าคุณจะขับรถแบบนี้ไม่ได้มันอันตรายแล้ว
คนอื่นเดือดร้อนนะคะเป็นรถกระบะคันหนึ่งค่ะพี่อุ๋ย
สุดท้ายคือแซงไม่พ้นไปชนรถเก่งแล้วรถเก่งเขาขับมาดีดี

รถเก๋งเสียหลักตกไปข้างทางแล้วพลิกคว่ำเลยนะคะ
ส่วนรถกระบะที่ไปชนได้หนีหายไปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมดูสิคะรถคนอื่นเขาขับมาดีเนาะ
แล้วกระบะคันนี้พยายามจะแซงแต่แซงไม่พ้นค่ะ

ถนนสายขอนแก่นอุดรธานีใกล้ๆกับบขส.

คุณโบอายุสี่สิบสองปีเป็นผู้เสียหายนะคะ
เธอก็คือรถเก่งที่โดนชนแล้วพลิกคว่ำค่ะ
เธอไปแจ้งความกับตำรวจสพย่อยเมืองเก่า

รถกระบะพยายามจะแซงตรงกลางระหว่างสองคันเห็นไหมคะ
แล้วมันไม่พ้นรถเธอโดนชนท้ายเสียหลักไปชนกับป้ายบอกทาง
ต้นไม้แล้วหงายท้องเลยอะ

มีแค่รอยฟกช้ำขีดขวนตามตัวเล็กน้อย

เกิดจากบารมีของหลวงปู่ทวดและพระอาจารย์ตุ๋ยวัดนิมิตโพธิญาณที่เธอนับถือ
แต่ทีนี้ปัญหาคือรถของเธอพัง
ครับค่าซ่อมสองแสนกว่าบาทคุณผู้ชม

ใช่เธอก็เนี่ยต้องไปแจ้งความเอาผิดคู่กรณีเพราะเธอมองว่ามันอันตรายมากดูสภาพรถเธอ

เธอเลยบอกว่าคนขับรถกระบะที่มาชนเธอ
ออกมาแสดงตัวแล้วก็รับผิดชอบเถอะ
คือโบมีชีวิตรอดมาได้นี่ถือว่าบุญ
อย่างนั้นส่วนที่เหลือก็คือคุณต้องมารับผิดชอบส่วนที่คุณทำ
โบไม่ตายนี่คือบุญของเขาแล้วอะค่ะพี่
ใครมาเห็นรถเขาก็คิดว่าสาหัสหรือไม่รอด
โบขับตรงนี้ว่างโชคดีที่ไม่มีใครมาด้วย

แล้วก็พอมองไปก็คือรถเขาแปะโบเลยอะ
เพราะว่าอย่างน้อยๆรถเขาต้องมีเสียหายแหละ
แต่มันเจ็บตรงที่ว่าเขาไม่ไม่ลงมาดูโบเลยอะไรอย่างนี้
ไปขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่มองกระจกหลัง
ว่าฉันสภาพไหนเลยเหรออะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าขับช้าแล้วแช่ขวาหรือเปล่า
กระบะก็เลยต้องพยายามแซงแล้วแซงไม่พ้น

ผมว่าหลายท่านเคยเจอลักษณะแบบนี้
คันขวาเลนขวาก็ช้าคุณเขียนมาสอน ค่ะ
คันเลนซ้ายก็ช้าพอกับคันขวา
แต่คุณจะพยายามไปแซงแทรกตรงกลางแล้วมันอันตรายแบบนี้

ใช่ค่ะแต่ปัญหาคืออะไรคุณผู้ชม
ทะเบียนรถกระบะคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะ

ไม่ชัดพี่อุ๋ยตำรวจก็เลยบอกว่า
ยังไม่สามารถระบุทะเบียนรถของรถคู่รถกระบะคู่กรณีได้นะคะ
ก็เลยถ้าหากว่ามีรถคันอื่นที่มีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถ
แล้วก็เห็นทะเบียนรถคันนี้ก็ส่งให้ตำรวจหน่อย
หลังจากนี้ถ้าเจอตัวรถกระบะคันนี้ก็จะเรียกมาเจรจาค่าเสียหาย
เพราะว่ารถของคุณโบผู้เสียหายเขาใช้ประกันประเภทสอง
ต้องซ่อมเองอะค่ะถ้าเจรจาเสร็จรถกระบะคันนี้โดนข้อหาด้วยนะคะ
ชนแล้วหนีข้อหาขับรถอันตรายทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนด้วยค่ะ
อยากจะบอกว่า คนขับกระบะเนี่ยเขารู้ตัวอยู่แล้วล่ะว่าเขาก่อเหตุตรงนี้เอาไว้

แต่พอรู้เรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยจะกล้าออกมาหรือเปล่า